สนับสนุนโดยสายการบินไทยสมายเพราะทุกการเดินทางของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้อง ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
หลักฐานที่มีถึงเจ็ดล้านไหมคะ?
ที่มีสี่ล้านเศษไม่ถึงเจ็ด
คือแปลว่าตอนนี้ ที่เสียอ้วนพูดเนี่ยระหว่างที่อยู่ในอยู่ในการจับกลุ่มแล้วเนี่ย อืม
ล้านเนี่ยก็ยังไม่มีใครมีตัวเลขในมือถึงเจ็ดล้านที่เป็นหลักฐานถูกไหมฮะ
ใช่แต่ผมมั่นใจว่าอ้วนมีเจอพี่สาวของน้องฟอสนะครับ
พี่สาวน้องฟอสก็เล่าให้ฟังผมก็ถามว่าเรื่องมันเป็นยังไงในมุมทางนี้ทางนี้บอกว่าเท่าที่เขาทราบมา
เขาบอกว่าลงมาแล้วก็มาพูดคุยกันก่อนโดยที่ในลักษณะที่อ้วนเนี่ยจะมา
แล้วพอฟอร์สเห็นท่าไม่ดีก็เลยพาสปายวิ่งหนี

อันนี้ที่พี่สาวเขาเล่ามาเนื้อหาใจความอยู่ในประมาณนี้
คุณโจ้เมื่อสักครู่นี้ที่คุณโจ้บอกว่าน่าจะเกิดจากการบันดาลโทษะใช่ไหมคะ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรายังตามคดีนี้กันต่อนะคะ

เพราะว่าฝนตกหนักมากที่วิภาวดีรังสิตนะคะ
สำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอายการสูงสุด
อาจารย์ปรเมฆอินทราชุมนุมสวัสดีค่ะอาจารย์

เมื่อวานตกหนักมาก เข้าใจวันนี้ก็หนัก

เพราะเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายแล้ว

แต่สำหรับตำรวจเนี่ยน่าจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อน

เสียอ้วนและทีมทำผิด

แต่มูลเหตุแห่งคดีต่างหากที่ทำให้กระแสข่าวนี้ยังไม่จบ

คุณผู้ชมคะถ้าตามข่าวนี้ค่ะอาจารย์

ตำรวจนะคะก็คิดว่าควรจะงด

เมื่อวานนี้เราได้คุยกับคุณโจ้สปอร์ตไลท์นะคะคุณโจ้สปอร์ตไลท

ในช่วงหลังใช้สถานะว่าเป็นเพื่อน
คุณอ้วนเสียอ้วนนะคะ
แล้วก็เมื่อวานี้คุยกันละเอียดทีเดียว

แต่ว่าเอาล่ะในความเห็นของคุณโจ้

เวลาพูดกันนี่มันยิ่งทำให้อารมณ์มันขึ้นหรือเปล่า

มันเป็นข้อมูลลักษณะแบบไหน
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ไม่แน่ใจมีด่งมีดื่มแอลกอฮอล์อะไรขึ้นไปที่จะ

อันนี้คือในมุมของคุณโจ้สปอร์ตไลท์
ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกันไว้ว่า
กระแสข่าวเนี่ยเอาตรงนะอาจารย์อันนี้เราพูดภาษาชาวบ้านเลย

คดีคือคดีแต่ในแง่ความรู้สึกต่อข่าว

ค่อนข้างเห็นใจเสียอ้วน

เพราะมูลเหตุของคดี

คำถามแรกของเรียนคือว่าอาจารย์
มันเกิดบ่อยไหมที่
ที่คดีเนี่ยลงโทษคนทำแต่ว่ามูลเหตุแห่งคดีเนี่ย
มันเล้า ให้ทำแต่ว่าไม่สามารถเปลี่ยนคดีได้อยู่ดี
เออบ้านเราเองเนี่ยจริงแล้วเราก็ไม่ค่อยเน้นที่มูลเหตุแห่งคดีเท่าไหร่นะ

เหตุมูลเหตุมูลเหตุจูงใจ
ยกตัวอย่างให้ฟังยกตัวอย่างให้ฟัง
อย่างกรณีของคุณพ่อที่กระโดด ลงมาตาย

เราเราไม่เห็นมูลเหตุจูงใจของคดีนี้เลยใช่ไหม อ่า

แม้กระทั่งขึ้นศาลแล้วก็ยังไม่มีคำวินิจฉัยของมูลเหตุจูงใจที่ไปก่อให้มีการแทงกัน

นี่คือโดยบริบทคดีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์น้อยมาก
จะมีสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คดีที่สำคัญสำคัญเราอาจจะมองที่คดีท่านผบตรไปทำที่ภาคใต้ยิงแปดเจ็ดศพอะไรเนี้ย นะ ค่ะ

ก็จะมีมูลเหตุจูงใจออกมานิดนึงว่าเรื่องที่ดิน

เพียงแต่ว่าคดีนี้ที่เป็นที่สนใจและเป็นที่น่าศึกษา
เราต้องพูดถึงการศึกษาเราไม่พูดถึงผลคดีนะ

ครับแล้วก็พูดกันอยู่แค่นี้ ทีนี้ถ้ามันจะสู้คดีให้เป็นบันดาลโทสะได้สิ่งแรกที่ต้องทำถามว่าคืออะไร คำตอบก็คือว่า ต้องลบการไตร่ตรองออกไปให้ได้ ค่ะ อืม ในกรณีถ้าจำเลยจะสู้เอ่อผู้ต้องหาถ้าจะสู้ ครับ
ถ้าจะต่อสู้ว่าจริงนะเพราะฟังดูเหมือนเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ไตรตรองแต่ตำรวจเขาสอบไตรตรองชัดเจนทีเดียวชัดนะมีการวางแผนอันนี้พูดในแง่ทฤษฎีชัดเจนแต่ตัวตัวตัวคุณโจ้พูดหรือแม้กระทั่งคุณอ้วนที่เขาพูดเขาพูดเหมือนเขาไม่ได้ไตรตรองเขาคิดจะมาทวงเงินทีนี้ทีนี้พอบอกว่าไม่ได้ตรองเพราะจะมาทวงเงินคำถามมันก็เกิดต่อไปการทวงเงิน
จะทวงที่ใครทีนี้เรามองกันว่า แม่ไปล้านหนึ่งใช่ไหม พ่อบอกตอนไหนล้านเจ็ด อืม คือพ่อมีตัวเลขทั้งล้านกว่ากับสองล้านกว่า อ่า ในข่าวนะคะเออแ ต่มันไม่ใช่เจ็ดล้านอย่างที่ว่า ทีนี้ทีนี้ถ้าเราเรามานั่งนึกในความเป็นไปได้นะครับเป็นเหตุเป็นผล เขาควรจะทวงเงินกับสปายหรือจะควรจะทวงกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพราะมันมีเงินอีกก้อนหนึ่งที่ไป
เห็นไหมก็ไปควรจะมาพูดตรงนู้นมากกว่า
เรียนแบ่งใหญ่ก่อนนะแบ่งใหญ่คืออาจจะหนึ่งเรื่องเงิน
หรืออาจจะสองเรื่องเรื่องชู้สาวหึงหวงหวงอ่า
ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่คนก็อยากจะรู้ว่าตกลงยังอยู่ที่ไตรตรองฆ่าโดยไตรตรอง
หรือจะสามารถดึงลงเอาไต่ตองออกได้

แล้วจะเป็นอย่างอื่นโดยที่ต้องอธิบายให้ได้ว่า
ถ้าไม่ไต่ตองบันดาลโทษะหรืออย่างอื่นใด
อันนี้คือสองกลุ่มเนื้อหา
ซึ่งเดี๋ยวในรายการนะคะเราจะได้คุยกับอ้ำ
อ้ำเป็นเพื่อนของทั้งสปายและฟอส
คือคนที่เสียอ้วน ให้นกต่อเข้ามาตีสนิท
เพื่อสังเกตและก็ส่งข้อมูล
แต่ละจุดแต่ละจุดที่ไปเที่ยวกันให้
ซึ่งณวันนี้เราแนะนำเขาในฐานะเพื่อนของเสียอ้วนนะคะ
เมื่อวานนี้เอาเรื่องเงินก่อนถ้ามันไปเรื่องทวงหนี้
คุณโจ้พูดเอ่ยมาเองเจ็ดล้านในขณะที่แม่ยังยืนยันหนึ่งล้าน
พ่อเนี่ยอาจจะมีตัวเลขออกมาในข่าวอยู่สองตัวเลขนะคะ
เราไปฟังคุณโจ้เมื่อวานนี้ที่ให้สัมภาษณ์ไว้
เดี๋ยวกลับมาว่าน้ำหนักเรื่องเงินเพียงพอไหม
ถ้าจะใช้สู้ให้ข้อหาน้อยกว่าไต่ตรอง

แต่จากการให้สัมภาษณ์ของคุณโจ้ในสื่อเนี่ย
คุณโจ้พูดไปถึงเรื่องของการก่อเหตุซะด้วยซ้ำ
ว่ามีคนมาเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
มันเกิดจากการบันดาลโทษะเหรอคะ?
ผมว่าใช่คืออย่างนี้
ก่อนหน้านี้ได้ไปเจอพี่สาวของฟอส
พี่สาวของฟอสก็พูดแบบนึงว่าลงไปอะ
ไปคุยอะไรกันสักอย่างหนึ่งก่อนแล้วถึงจะลงมือยิง
แต่ผมคุยกับชุดที่ไปไปพาอ้วนมาจากจากเขมร
เขาบอกว่าอ้วนสารภาพว่ายิงเลยไม่ได้คุย
นายให้มาแล้วทนายมีอะไรบ้าง

เพราะยังไม่ได้เริ่มต้นกับการที่จะทำสำนวนฟ้อง
ค่ะ ว่าตกลงเท่าที่ทนายมี
ตอนที่จะทำคดีฟ้องร้องเอาเงินคืนจากครอบครัวสปาย
หลักฐานที่มีถึงเจ็ดล้านไหมคะ
มีสี่ล้านเศษไม่ถึงเจ็ด
คือแปลว่าตอนนี้ที่เสียอ้วนพูด
ระหว่างที่อยู่ในการจับกลุ่มแล้วเนี่ย
ล้านเนี่ยก็ยังไม่มีใครมีตัวเลขในมือถึงเจ็ดล้าน

อันนี้คือโยงมาที่อาจารย์บอกว่า
จะอธิบายได้ไหมว่าเป็นการมาทวงเงิน
แล้วถ้าทวงเงินจะต้องทวงที่สปาย

คือเหตุผลมันจะไปทวงเงินกันข้างถนนกับเด็ก
หรือว่าจะควรจะไปทวงกับพ่อแม่

แต่เราไม่รู้ว่าอ้วนเขาเคยไปหาพ่อแม่กันไหม

แต่เท่าที่ฟังรู้สึกจะไม่เคยเจอกัน
ใช่ไหมแต่เวลาโอนเงินเนี่ยโอนบอกแต่ว่า
แต่ว่าถ้าผิดผิดเงื่อนไขแล้วเนี่ย
มันมันควรจะคุยกับพ่อแม่ไหม
แม่พ่อสปายไม่ยอมอยู่กับผม

เงินที่ให้ผมขอคืนมันควรจะเป็นอย่างนี้ไหม
อาจารย์แต่ถ้าสมมุติเราจะเราจะรวมสาเหตุจริงเนี่ย
มันคงไม่ได้มีแค่เรื่องเงินเรื่องเดียวไหมคะ

มันเหมือนเสียศักดิ์ศรีมันโมโหมันหลายอย่าง

อาจจะอยากทวงกับสปายด้วยซ้ำไป
เพื่อที่จะพูดคุยกันว่าตกลงเอายังไง
ถ้าทวงตรงนั้นมันก็คือ
พฤติกรรมก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินใช่ไหม

ถ้าไปทวงกับสปายก็อาจจะเป็นไปได้
แต่ทวงอย่างนั้นน่าจะข่มขู่มากกว่าทวงจริง
ถ้าทวงจริงต้องทวงกับพ่อกับแม่
นี่เรามองความเป็นไปได้ของเหตุการณ์
แต่ว่าเรื่องหึงหวงเนี่ย

เรื่องแค้นด้วยความรักเนี่ยมันชัดมากนะ

ซึ่งในส่วนของอารมณ์

ว่าจะมีอารมณ์อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างค่ะ
ที่คุณโจ้บอกว่าบันดาลโทษะร้อยเปอร์เซ็น
เมื่อสักครู่นี้ที่พูดในช่วงแรกเนี่ยนะคะ

เท่ากับว่าเสียอ้วนเนี่ย
แม้ว่าจะมีทีม
วางแผนเป็นขั้นเป็นตอน

บอลก็ให้การกับพนักงานสอบสวน

ว่าอ้วนชวนไปทวงหนี้

ผมสงสัยว่าสายันส่งอะไรให้อ้วนอ่าน

ไม่ทราบว่าหรือวันนั้นด้วยมีไหมก็น่าก็วันที่ก่อเหตุนะครับคือ

ตั้งแต่สมัยรู้จักกับน้องสปายกัน
ก็คือมีฟอสกับสปายถ่ายรูปตอนไปญี่ปุ่น
ที่บางรูปนี้ออกมามันมันอ้วนก็รู้สึกไม่ดี

นึกออกไหมฮะทีนี้ในเคสที่สายันเป็นนกต่ออย่างที่บอก
สายันส่งพิกัดส่งอะไรไปอีก

มันเป็นเหตุที่ทำให้อ้วนโมโหได้ขนาดไหน
สองไอ้คนที่นั่งอยู่ในรถอะทั้งบ่าวทั้งบอล
นั่งในรถคุณร้องเพลงปลุกใจกันไปหรือเปล่า
หรือคุณปอบประโลมลูกพี่คุณว่าอย่าไปทำเขาเลยกลับบ้านกันเถอะ

ทั้งหมดกินดื่มอะไรเข้าไปไหม
ซึ่งอ้วนปกติเนี่ยถ้าไม่เมาหนักจะไม่เพี้ยนขนาดนี้

อันนี้ผมวิเคราะห์ให้ฟังเฉย
คุณโจ้ตัดตัดประเด็นเรื่องของคำพูดของสปายของฟอส
ท่าทีของสปายของฟอสณจุดเกิดเหตุออกไปเลยถูกไหมคะ
ไม่น่าจะมี ส่วนในการตัดสินใจทำใช่ไหมคะในส่วน
ผมมองว่าคือผมไม่ทราบจริงว่าอันไหนมันจริงอันไหนมันไม่จริงไง

คือคนนี้ก็พูดอย่างนี้คนนี้ก็พูดอย่างนี้
เราไม่ได้เห็นหลักฐานอ้างถึง
สมมุติว่าเขาอาจจะคุยกันก็ได้
แต่ปรากฏพยานแวดล้อมบอกว่าไม่ได้คุยลงมาก็ยิงเลย

หรือตอนทำแผนก็สารภาพว่าลงมาก็ยิงเลยก็ได้
คือตอนนี้มันไม่มีใครมานั่งย้อนแย้งได้ชัดเจน
ว่ามีหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอว่ามีมีการคุยกันก่อนแล้วเพิ่งเกิดการยิง
เพราะมันไม่มี หลักฐานเป็นคลิปวิดีโอเลยเข้าใจค่ะ
อาจารย์สมมุตินะคะสมมุติถ้าจะเข้านิยามบันดาลโทษะเนี่ย
ที่มันจะมีผลทางกฎหมายคือคนที่ถูกทำร้าย
เป็นคนทำให้คนลงมือ บันดาลโทษะ

เพื่อนยุลูกน้องแบบกระตุ้น
มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่ว่ามันต้องเกิดจากการการที่ไปพบเห็นอย่างใดอย่างหนึ่ง
เขาพูดเขาเล่าให้ฟังแล้วไปทำร้ายเลยเนี่ยมันคงไม่ถึงขนาด
เพราะว่ามันต้องขึ้นต้นอยู่ว่าอย่างนี้

ในแนวคำพิพากษาดีการก็มีหลายแนว
ใช่ไหมครับเช่นเช่นไปแอบ
มีอะไรกับภรรยาเขาหรือไปแค่ไปนอนหนุนตัก
ผู้ชายคนหนึ่งแต่ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ร่วมประเวณีก็ได้

หรือว่าพูดจาพ่อเองฉันฆ่ามาแล้วนะวันนี้จะฆ่าเองด้วย
อย่างนี้เป็นแรงกระตุ้นให้เกิดการกระทำที่ต้องถูกข่มเหงอย่างไม่เป็นธรรม
คำคำว่าข่มเหงเนี่ยผู้กระทำผู้ผู้ที่ เราต้องไปทำกับผู้ที่ข่มเหงเรา
คือถ้าสมมุติจะพิสูจน์ในศาลนะคะอาจารย์ถ้าจะถ้าจะดึงไปให้เป็นบันดาลโทษะได้จริงเนี่ย
คือต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าสปายและฟอสเป็นคนทำให้เสียอ้วนต้องบันดาลโทษะ
เราตัดไตรตรองกันนะต้องตัดไตรตรอง อันนี้ถ้าสมมุติอยากจะพิสูจน์บันดาลโทสะเนี่ย
คือต้องทำให้เห็นให้ได้ว่าผู้ตายสองคนทำให้เสียอ้วนบันดาลโทษะลงมือฆ่า
ไม่เกี่ยวกับว่าลูกน้องพูดยังไงมาในรถส่งข้อความยังไงมาระหว่างทางไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มันจะต้องดูว่าเออไปเดินกันเห็นเขาจูงมือถือแขนกัน
สมมุติถ้าลูกน้องส่งรูปมาให้ดู มัน มันส่งตอนไหนอะ
มันส่งก่อนหน้านั้นคือบันดาลโทษะมันต้องทันทีทันใดที่ที่เห็น
แต่อันนี้ที่เราคุยกันนะคะอาจารย์ ต้องหลุดไต่ตองให้ได้ด้วยนะต้องตัดไต่ตองก่อนนะ
เพราะอย่าลืมว่าการที่บินมาเช่ารถ ต่อรถมีคนมาพกเอาปืนมาด้วย
อันนี้ต้องให้หลุดไต่ตรองให้ได้
ต้องถอดไตรตรองออกไปก่อนถ้ายังเป็นไตรตรองอยู่จะสู้บันดาลโทษะไม่มีทางเลย
เพราะตั้งใจมาตั้งแต่ต้นใช่ไหมเอาล่ะเราบอกว่าตั้งใจมาถึงปั๊บ
ถึงเห็นปั๊บเกิดบันดาลโทษะเลยยิงมันก็ไม่ใช่
เพราะมันติดคำว่าตั้งใจมาตั้งแต่ต้น
ถ้าสมมุติว่ามาทวงเงิน
สมมุติเขามาสู้เรื่องมาทวงเงินเฉยนะไม่ได้เตรียมมาทำอะไรเลย
ทวงเงินเฉยมันก็ถึงผมต้องบอกประเด็นไง
มันจะทวงที่ไหนทวงอย่างไร
มันจะต้องมีคำพูดที่คุณโจ้เขาพูดเมื่อสักครู่เนี่ย
มันต้องมีปรากฏชัดว่าได้มีการพูดคุย เรื่องทวงเงินก่อน
ประเทศเท่าที่เราเห็นเนี่ยเราไม่เห็นการพูดคุยนะครับ
ถ้าพูดคุยแล้วมันก็น่าจะ
ถ้าพูดคุยนะ เรานึกออกไหมตอนที่มีญาติของพักพวกของของน้องสปายก็พูด
อันนี้เขาเข้าไปบีบคอเลย มีบางตอนนี้เข้าบีบคอเลย
เพราะฉะนั้นมันมันต้องมีคุยแต่ว่าจากภาพจากภาพที่ที่คุณอ้วนเขา รับสารภาพ
และนำชี้ที่เกิดเหตุประกอบคำรับสารภาพ
เราไม่เห็นเขาแสดงว่าเขาพูดคุย
ทีนี้ก็จะเป็นบทเรียนอันหนึ่งเป็นบทเรียนให้กับประชาชนเข้าใจว่า
ถ้ารับสารภาพแล้วสมมุติบอกมีการพูดคุย
คุณต้องให้การให้เสร็จเด็ดขาดตั้งแต่ชั้นสอบสวนเลย
ไม่ใช่เข้าไปถึงแล้วทำท่าเลย
แต่ถ้าเข้าไปถึงแล้วบอกพนักงานสอบสวน
คุยกันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
แล้วในขณะนั้นคนนั้นไปทางไหนคนนี้ไปไหน
ปอสไปทางไหนสปายว่ายังไงและถึง
แต่อันนี้มันปรากฏจากข้างหลัง

อาจารย์ก็ยังแบ่งย่อยลงไปให้อีกว่า
จริงแล้วโดยน้ำหนักมันควรจะไปทวงใคร

จากพ่อจากแม่ก็ได้ต่อให้เขาให้พ่อกับแม่สปายนะ
อาจจะมีเรื่องอื่นที่อยากจะมาคุยกับสปายเอง
แต่อันนี้มันจะมาถูกหยุดเอาไว้ที่ตกลงแล้วมันมีบทสนทนา

ข้อสองสมมุติเป็นเรื่องหึงหวง
คือเรื่องบันดาลโทษะหึงหวง
คือถ้าไม่ได้เห็นตรงหน้าแล้วกระตุ้นอารมณ์ขึ้นมา
จะบอกลูกน้องส่งภาพมา
ลูกน้องพูดมาไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวกับสปายกับฟอสแต่
แต่ถ้าจะเอาตรงนี้ก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนอีกว่าลงไปเห็นอะไร
โดยที่สถานะอ้วนต้องมีน้ำหนัก
ด้วยว่าคุณมีสิทธิ์จะหึงหวงถึงขั้นบันดาลโทษะ

คือโดยปกติคำพิพากษาสารดีกาที่ท่านวินิจฉัยกันมาเนี่ย
เราจะมีสิทธิ์หึงหวงได้ต้องเป็นภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมาย
อาจารย์อันนี้เอาเราเอาณปัจจุบันนะ
โดยคือไม่แนวเดิมแนวสารแนวเดิมอย่างนี้
ประเด็นคือคำว่าเป็นภรรยาถูกต้องตามกฎหมาย
มันมีทั้งแต่งงานแล้วไม่ได้จดทะเบียนแต่คนรู้พฤติการ

ในเดิมกฎหมายบอกเป็นภรรยามีสิทธิ์
แต่ตอนนี้ผมหมดอย่างที่คุณจอมขวัญพูดถูกครับ
วันนี้การจดทะเบียนสมรสมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง

มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าผูกมัดว่าไม่เป็น
บางคนอยู่กินกันตลอดชีวิตไม่เคยจดทะเบียนก็ได้
อย่างนี้ก็ต้องถือว่ามีสิทธิ์ที่จะหึงหวงได้ไหมล่ะ
แต่สิ่งที่จะหึงห่วงนี้ก็ต้องผนวกเข้ากับว่า

มันมีอะไรกระตุ้นไหม มีภาพบาดตาบาดใจ
มันต้องพิสูจน์อย่างน้อยก็สองชั้นก่อน

เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะคุยกับอ้ำอ้ำคือเพื่อนของสปายและฟอสนะคะ
เขาน่าจะบอกอะไรได้โดยเฉพาะก่อนเกิดเหตุสักครู่ค่ะ
เราคุยกับคุณวราเทพมาสูงเนินนะคะ
หรือว่าอ้ำซึ่งเป็นเพื่อนของฟอสแล้วก็สปายนะคะ

ณวินาทีที่เสียอ้วน
และทีมทำร้ายสปายกับฟอสเนี่ย

อยู่ที่ไหนกับใคร

ไกลจากที่เกิดเหตุเยอะไหมคะ
ประมาณห้าสิบเมตรครับ
ใกล้มากเลยใช่ไหม
แล้วก็มันมีมันมีรถจอดรถอะไรขวางเยอะครับ
ตอนที่เกิดเหตุได้ยินเสียงไหมคะ

แต่ว่าได้ยินเหมือนกับเสียงประทัดนะครับ
ไม่ได้ยินเสียงคนตะโกนโหกเวกโวยวาย
ก่อนที่จะได้ยินเสียงประทัดใช่ไหม?

ในระหว่างนั้นเนี่ยตอนที่อยู่ที่ร้านน้ำเนี่ยนะคะ
สายันคุยอะไรกับอ้ำบ้างคะ

ในระหว่างที่เที่ยวกันในช่วงนั้น
ก่อนที่จะถึงวันและเวลาเกิดเหตุนะคะอ้ำ

คุณสายันเนี่ยเขาส่งข้อความ
ทางโทรศัพท์คุยโทรศัพท์ค่อนข้างบ่อย

คุยโทรศัพท์กับญาติอะไรเขาประมาณนี้ครับ

แต่ละครั้งคุยนานไหมคะ?

แล้วเขาอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์ตลอดไหม
เหมือนกับส่งข้อความไม่ว่าจะส่งทางใดก็แล้วแต่นะคะ
ส่งข้อความแชทเนี่ย

หยิบโทรศัพท์มาแล้วก็เล่นหน่อยแล้วก็วางแล้วก็ถ่ายรูปไปเที่ยวอะไรประมาณนี้ครับ
คือ เท่าที่เท่าที่ทางเราทราบนะคะ
รู้จักกับคุณสายันจนถึงวันเกิดเหตุประมาณสักสองสัปดาห์ไหมประมาณนั้นไหมคะ
ประมาณผมคุยกับสายันตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ครับ

ก็ร่วมเดือนนะใช่ไหมคะ
ครับประมาณเดือนสองเดือนแล้วครับ
โดยที่ตอนที่คุยเนี่ย สายันไม่เคยรู้จักฟอสและสปายมาก่อนเลยใช่ไหมคะ

แล้วเขาถามอ้ำไหมคะว่าสองคนนี้อะไรยังไงคือคุยถึงสองคนนี้กับอ้ำไหมคะ
ตอนแรกยังครับเพราะว่าตอนนั้นตอนนั้นเป็นช่วงสปายมาบ้านใช่ไหมครับกับฟอสอะไรประมาณมาบ้านใช่ไหมครับ
ตอนนั้นมันตรงกับบุญบ้างไฟนี่แหละครับผมเลยถ่ายรูปเพื่อนเพื่อนทั้งหมดของผมอะครับถ่ายรูปด้วยกัน
เขาก็เลยบอกว่าอุ๊ยคนนี้สวยดีนะอะไรประมาณนี้เหมือนกับชมสปายสวยดีอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วได้ถามถึงไหมว่า

แล้วได้ถามถึงเสียอ้วนไหมคะหรือสปายทำงานที่ไหนอะไรเขาแสดงตัวยังไงระหว่างเขากับเสียอ้วนบ้างไหมคะ

แล้วถามถึงสปายเยอะไหมคะ?
ถามถึงสปายเขาก็บอกว่าสปายทำงานที่ไหน ทำไมสวยดีอะไรประมาณนี้สวยดีนะอะไรประมาณนี้เพื่อนน้องของน้องสวยดีนะอะไรประมาณนี้ครับ

ไม่ได้ถามถึงสปายกับฟอสใช่ไหมคะ
ใช่ครับถามถึงแต่สปายว่าสปายทำงานอะไรแต่ก่อนอะไรประมาณนี้
ถามไหมว่าสปายมีแฟนหรือยัง
อันนี้ไม่ได้ถามนะครับ
ไม่ได้ถามใช่ไหมคะว่าสปายกับฟอสเป็นอะไรกัน

หลังจากสปายกับฟอสเนี่ยรู้จักสายันนานแค่ไหนก่อนเกิดเหตุคะ?
ก็ผมให้รู้จักเขาประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาครับ

แล้วเขาคุยกันคุยกันเหมือนกับแบบ
ก็คุยกันปกติบอกว่าพี่คะสวัสดีค่ะอะไรประมาณนี้ครับ
ทักทายแค่เห็นหน้าผ่านกันเฉย
เหมือนกับว่าเปิดกล้องผ่านกันนะครับ
สปายก็สวัสดีพี่เขาอะไรประมาณนี้
คุยกันผ่านเหมือนกับวีดีโอคอร์เหรอคะ?
ใช่ครับผมเป็นคนเปิดวีดีโอคอลไปอะครับ
ว่าผมอยู่กับพี่เขานะอะไรประมาณนี้
ก็บอกว่าดูแลกันดีล่ะอะไรประมาณนี้ครับ
เวลาที่เวลาที่เขาคุยกับสายันคุยกับอ้ำเนี่ยนะคะ
คืออ้ำมักจะอยู่กับสปายและฟอสทั้งคู่ไหมคะ
ใช่ครับอ้ำจะอยู่กับสปายทั้งกับฟอร์สครับ

ก็น่าจะใช่ครับก็เห็นอยู่ด้วยกัน
ค่ะอ้ำคะรอบล่าสุดที่ไปเที่ยวกันอะ
รอบที่ที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
แบ่งห้อง แบ่งห้องนอนกันยังไงขออภัยนะคะ
มันอาจจะเกี่ยวกับข้อมูลทางคดีนะคะเลยต้องถาม
แบ่งห้องนอนกันแบบไหนคะสองสองใช่ไหม
ก็แบ่งห้องกันก็คนละคนละ
ห้องครับ ห้องติดกันครับ
ห้องติดกันขออนุญาตนะคะคือนอนห้องละสองคนใช่ไหม

โดยที่สปายนอนห้องเดียวกับฟอร์สใช่ไหมคะ

การที่สปายนอนห้องเดียวกับฟอสมันเป็นเรื่องปกติไหม?
เพื่อนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติไหม?

สองคนนี้เขาสปายก็นอนกับผู้หญิงกับผู้ชายก็ได้อะไรประมาณนี้ครับเหมือนกับว่ากระเทยอะครับ อืม แล้วคุณสายันเขาถาม
ไหม ไม่ได้ถามครับ
สปายนอนกับฟอสเหรอเอ๊ะยังไงไม่ได้ถามอะไรเลยเหรอคะ ไม่ได้ถามครับ อืม สปายกับฟอสเอาตามข่าวนะคะอ้ำคือสปายกับฟอสเนี่ยสนิทกันแน่ๆสนิทกัน
มานานสนิทกันมากใช่ไหมคะแล้วก็ดูจากที่อ้ำเคยให้ข่าวแล้วเนี่ย
คือคือจริงแล้วฟอร์สเนี่ยก็เอางี้ตุ้งติ้งมาตั้งแต่เด็กถูกไหม

เออทีนี้มันมันเป็นไปได้ไหมที่ความสัมพันธ์ของสปายกับฟอสเนี่ย
มันจะเกินกว่าเพื่อนสนิทที่สนิทกันมานานรู้จักกันมานาน
ในช่วงที่ต่างคนต่างค่อยเติบโตอะค่ะมันจะเปลี่ยนไปได้ไหมจากเดิม
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพราะว่าดูจากท่าทางลักษณะของเขาสองคน
มันก็น่าจะเป็นเพื่อนเพื่อนที่สนิทกันมากนะครับ
เวลาเวลาฟอร์สเรียกสปายฟอร์สเรียกว่าอะไรคะ

แล้วสปายเรียกฟอร์สว่าอะไรคะ?

แล้วอ้ำเรียกฟอร์สว่าอะไรคะ?
ก็ฟอร์สครับบางทีก็แบบฟอร์สบางทีก็อีฟอร์สครับ
แล้วฟอร์สเรียกอ้างว่ายังไงคะ

สปายก็เลือกเหมือนกันครับ อะไรประมาณนี้ครับ
คือมันเหมือนเพื่อนสนิทอะเนาะบางทีเราก็จะจิกหัวกันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ

เดิมแล้วเนี่ยฟอร์สเคยไว้ผมยาวมาก่อนไหมคะ

ไม่เคยไว้ผมยาวตกตรงนี้ แต่ว่าไว้ผมยาวก็เหมือนมัน มันเซอร์เซอร์อะครับ

ไว้เหมือนกับคนผมยาวทั่วไปครับ แต่ว่ามันไม่มันไม่ยาวครับ
รองทรงเหรอรองทรงปกติอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ครับก็เป็นเหมือนกับรองทรงสูงรองทรงต่ำอะครับ อ่าเอ๊ะโทษนะคะ อาจารย์ว่าไงต่อคะอ้ำ ครับก็มัน
ยาวยาวอยู่ครับแต่ว่าผมเขามันจะเป็นผมที่เส้นใหญ่อะครับ อ่าทีนี้จะบอกว่าเวลาไปเที่ยวสนุกสนานกันเนี่ย
ฟอร์สเนี่ยเคยแต่งเป็นผู้หญิงสวยไหม ฟอสไม่เคยแต่งเป็นผู้หญิงสวยๆครับ

ก็ตอนตอนเด็กเด็กก็ฟ้อนลำฟ้อนลำตลอด อ๋อไม่ตั้งแต่โตมา
มห้า แต่คือเหมือนแต่งในการแสดงอะไรอย่าง
ไปเที่ยวกันโหวันนี้จัดเต็มไม่ใช่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ครับ
แต่ว่าตอนเด็กเขาก็เคยใส่ส้นสูงนะครับ
อืมอืมอ้ำคะเอาเท่าที่อ้ำทราบเนี่ยนะ
สปายเนี่ยกับเสียอ้วนเนี่ย เรียกว่าแฟนได้ไหม
อันนี้เขาไม่เคยบอกครับว่าเขาคบกับใครอะไรประมาณไหนครับ
อ้ำเคยเห็นสปายมีแฟนไหมคะ
ก็เคยเห็นอยู่นะครับแต่ว่าเขาก็จะเหมือนกับตามภาษาเด็กครับ
ก็ตอนนั้นเขายังเป็นเด็กเป็นอะไรอยู่เขาก็ไม่เปิดเผยอะไรหรอก
เขาก็คุยคุยดูอะไรประมาณนี้ครับตั้งแต่สมัยเรียนนะครับ
เนี่ยตั้งแต่ในว่าไงลูก
แต่ว่าพอโตขึ้นมาอันนี้ผมไม่รู้ครับว่าเขาคบกับใครอะไรยังไง

ในช่วงตั้งแต่สปายไปทำงานภูเก็ตเนี่ย เคยเห็นสปายมีแฟนเป็นตัวเป็นตนไหมคะ

อ้ำเวลาถ้าสมมุติ สปายจะคุยเรื่องแฟนหรือปรึกษาเรื่องความรักเนี่ย
เขาคุยกับอ้ำเขาคุยกับฟอร์สไหม
อันนี้ไม่เคยคุยเรื่องความรักให้ผมฟังครับ
คิดว่ากับฟอร์สเขาปรึกษาไหมคะ?

อ้ำเคย เพราะว่าเพราะว่าสองคนนี้เขาอยู่ด้วยกันก็น่าจะปรึกษากันและกันสองคนนะครับ
สองคนนี้เนี่ยสนิทกันขนาดไหนอ้ามที่เรียกว่าสนิทกันมากเนี่ย
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเขาสนิทกันมากคะ
ก็ความเป็นเด็กตั้งแต่เด็กแล้วก็มารู้จักกันก็ประมาณนานแล้วครับ
ก็เริ่มจะสนิทกันไปไหนก็จะไปด้วยกัน
เป็นห่วงเป็นใยกันตลอดนะครับ มีอะไรก็คอยบอกคอยสอนกันนะครับ
อ้ำคะเป็นไปได้ไหมถ้าสมมุติคนที่ไม่เคยรู้จักสปายกับฟอสเลย
เห็นสองคนนี้เดินด้วยกันแล้วจะคิดว่าสปายกับฟอสเป็นแฟนกันแน่
อันนี้ไม่ใช่ไม่น่าใช่ครับเพราะว่าส่วนมากเวลาฟอสเดินกับสปายใช่ไหมครับ
ผู้ชายจะมาจีบสปายมากกว่าครับ
คือไม่มีผู้ชายคนไหนสงสัยว่าฟอร์สกับสปายเป็นแฟนกันแล้วจะไม่เข้ามาจีบสปาย

ไม่มีก็ใช่นะครับที่ว่าเวลาไปไหนไปอะไรด้วยกัน
ผู้ชายจะเข้ามาจีบสปายนะครับ ไม่คิดว่าฟอสเป็นแฟนอะไรประมาณนี้ครับ
ไม่มีใครคิดว่าเขาเป็นแฟนกันสองคนอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับ
คือท่าทางภายนอกของฟอร์สเนี่ยยังไงคนก็ไม่มองว่าเป็นแฟนสปายเหรอคะ?

อ้ำจ๋า มันมีข่าวที่บอกว่าทางบ้านของสปายเนี่ยห้ามไม่ให้สองคนนี้คบกัน

อันนี้ผมไม่รู้ครับ

มีช่วงไหนไหมที่อ้ำรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้ฟอสมันดูแมนจังมีไหม
ก็ปกติเขาก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วนะครับ
ตั้งแต่มสี่ก็เป็นเรียกเรียกเหมือนกันว่าอีฟอสอีฟอสไปไหนอะไรประมาณนี้
ปกติเขาก็ชวนกันไปกันตลอดผมกับฟอสก็ชวนกันตลอดอะไรประมาณนี้
อ้ำค่ะอ้ำคิดว่า เอาเท่าที่อ้ำรู้สึกนะคะอ้ำคิดว่าเสียอ้วนเนี่ย
จะคิดว่าสองคนนี้เป็นแฟนกันไหม?
อันนี้ผมตอบไม่ได้ครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้
สปายเคยพูดชื่อเสียอ้วนให้อ้ำได้ยินเข้าหูบ้างไหมคะ
ไม่ครับไม่เคยไม่เคยพูดครับ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติพี่ถามอ้ำคำสุดท้ายคือ
ยังไงซะไม่มีทางที่แม้แต่คนนอก
จะรู้สึกว่าฟอร์สกับสปายเป็นแฟนกันแน่

คนที่ไม่รู้จักสองคนนี้นะแล้วเห็นสองคนนี้อยู่ด้วยกัน
จะไม่มีทางคิดได้แน่ว่าสองคนนี้เป็นแฟนกัน

คือถามเนี่ยผมบอกนักกฎหมายต้องดูแบบนี้

เขาไม่มีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกันนะ

เด็กที่ออกตุ้งติ้งแล้วอยู่กับเพื่อนผู้หญิงเนี่ย

เพราะฉะนั้นผมกำลังจะตัดเรื่องเรื่อง

มันน่าจะไม่ใช่เรื่องหึงหวงแล้วล่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาอาจารย์ขอพักสักครู่ค่ะ

เอาอย่างนี้นะคะอาจารย์ขอตั้งประเด็นไว้เลยว่า
ถ้าเรามองในมุมเสียอ้วน
ถ้าจะสู้อย่างน้อย
สู้ให้หลุดไตรตรอง

ถ้าเป็นทีมทนายเสียอ้วน

อย่างน้อยขอให้หลุดจากไตรตรอง

มันมีทางเดียวที่จะลดโทษลงได้
เพราะว่าพฤติกรรมมันชัดแล้วว่าเป็นการยิง

แล้วถ้าใช้กฎหมายหนึ่งป้องกันเป็นไหม?

เพราะคนตายไม่ได้ทำอะไรเสียอ้วน

ก็เหลือตัวสุดท้ายในแง่ของกฎหมาย

จนตัวเองรู้สึกถูกคมเห็งไม่เป็นธรรม

ผมว่าเรื่องชู้สาวนี่มันก็ชักจะไม่ค่อยจะแน่ใจ
เพราะว่าเสียอ้วนเขาก็เป็นคนอยู่ในแวดวงทางกรรมอารมณ์
ว่างั้นนะบทสถานบริการเขา
คนสองคนนี้คบกันอย่างไร
แต่ผมกำลังจะมองกับเรื่องเงินทวง

จะมาขอแต่งงานหรือปฏิเสธเรื่องการแต่งงาน

แต่พอกลับไปสาเหตุที่สะสมกันมา
มันก็ปลดไอ้ไตร ตรอง ไม่ได้ไม่ออก ไตร่ตรองไม่ออกอืม

เรื่องสำคัญว่าเราจะมองข้อเท็จจริงอย่างไร
ข้อที่จริงของตำรวจเราไม่พูดถึงแล้วเขาชัดอยู่แล้ว
มันเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับนักกฎหมายนักทนายที่ต้องนั่งดู
ถามเพื่อให้ได้ความว่าจริงไม่ใช่ชู้สาว
ทุกคนมองออกแล้วว่าไม่ใช่ชู้สาว
เห็นไหมพอเราคุยไปคุยมามันไม่ใช่ชู้สาว
เรื่องทวงหนี้ก็ยังต้องมีเหตุมีผลกันอีก
อาจารย์เวลาเขาสู้กันในศาลเนี่ยนะคะ
คือการที่ถ้าสมมุติมีคดีสักคดีหนึ่ง
ที่ถูกตั้งข้อหาฆ่าโดยไตรตรองเนี่ย

เจอเยอะไหมที่หลุดจากไต่ตอง

ลงมาเป็นเหมือนกับอาจจะเจตนาฆ่า
แปดแปดธรรมดานี่ยากมาก
เพราะไตรตรองที่เขาจับกันมาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนั้น

แต่ผมเคยทำสมัยก่อนมีการวาดแผนที่วางกันไว้

แต่มันไปติดอยู่ในไอ้พลาสติกที่อยู่ใต้โต๊ะ
คือเวลาวาดเอากระดาษมาวาดข้างบนใช่ไหม

แล้วตรงนี้มันหายแบบก็เอากระดาษไป
แต่ปรากฏไอ้พลาสติกที่มันอยู่ผ้าปูโต๊ะน่ะ
มันมีร่องรอยตรงกับสถานที่เกิดเหตุ

อาจารย์เคยเจอคดี

แต่พฤติการใกล้เคียงกันคือเหมือนกับแบบ
คือมีจ้างมีจ้างคน
มีเดินทาง มีเช่ารถมีเช่าห้องอะไรก็แล้วแต่ ครับอืม
แต่สุดท้ายตอนเกิดเหตุจริง
บันดาลโทษะมันเคยมีไหม คือ ไม่มีไม่มี

มีคนชี้เป้าแล้วเข้าก็ไปยิงเลย

คดีเสียหวดที่ชนบุรีก็ไม่มียิงเลย
เหมือนกับมันเป็นไปได้ไหมอาจารย์ที่ทุกอย่างเนี่ย

จ้างคนมาจริงเช่ารถจริงเช่าห้องจริง
แต่แบบไม่ได้คิดว่าจะให้ถึงตายหรอกลองไปคุยดูก่อน
ไม่ไม่ไม่คือถ้าถ้าผู้กระทำเป็นผู้ก่อเป็นผู้ก่อมีส่วนในการก่อ
เช่นไปคุยเจรจานี่คุยกันไม่รู้เรื่องไอ้นู่นก็พูดไปพูดมา
เรามีปืนเราชักยิงไอ้อย่างนี้ไม่ใช่บันดาลโทษะ
ไปบอกให้เมื่อไหร่จะคืนว่าเงินเนี่ยเดี๋ยวไม่คืนเดี๋ยวมีปัญหานะ
เราไปพูดอย่างนี้ มันเท่ากับเราเป็นคนไปก่ออืม
ไอ้ฝ่ายนู้นตอบโต้ด่ามาเราชักปืนยิง
อันนี้ไม่ใช่ไปแล้วคำพิพากษาตัดสินมาอย่างนี้หมดเลย
เพราะความตั้งใจแรกคือจะไปทวง
จะไปทวงเห็นไหมจะไปทวงถ้าทวงแล้วพูดดี
แล้วเขาว่าเรามาอันนั้นอาจจะใช่แต่แต่ถ้าไปข่มขู่เขา
แล้วเขาตอบโต้กลับมาแล้วเราทำอันนี้ไม่เป็นบันดาลโทสะ
พอจะเข้าใจแต่ไม่รู้มีข้อมูลอะไรเปิดมาอีก
เราน่าจะได้คุยกันอีกนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์

คุณผู้ชมค่ะเรื่องของสำนวนที่ตำรวจทำเนี่ย
ก็คือส่วนหนึ่งในการสู้คดีนะคะแต่ว่าในแง่ของความเห็นอกเห็นใจ
หรือว่าค้นหาที่มาของคดีนี้ยังเป็นที่สนใจ
ก็ไม่แพ้กับคดีที่สู้กันจริงซะด้วยซ้ำไปนะคะ
คุณภาคภูมิและคุณเขมสอนรออยู่สวัสดีค่ะ